ช่วงนี้มีคลิปที่มันเกิดขึ้นหลายเหตุการณ์
แล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างจะรุนแรงพอสมควร
ใช่ค่ะคลิปแรกก่อนเลยละกันคุณผู้ชม

ผู้ชายคนนึงไปรู้จักกับผู้หญิงคนนึง

เขานัดเจอกันแล้วก็มีสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน
แต่ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้กลับถูกเพื่อนของผู้หญิงคนนี้

โอ้โหเตะไม่ยั้งเลยนะคะ
แล้วก็กลุ่มเพื่อนที่มารุมกระทืบเนี่ย
สั่งให้เขาไปกราบเท้าผู้หญิง
คุณผู้ชมดูคลิปกันก่อน
ต่อพี่ พี่ต่อ

จะเลิกยุ่งไหมกูถามมึงแค่มึงจะเลิกยุ่งไหม
ตาย ปลอม
หลังมันจะมายุ่งที่ห้องอีกไหม อะไรมึงกลับบ้านไปมึงอย่ามายุ่งอีกเดี๋ยวมึงไม่ยุ่งโดน ห้องมัน

คุณผู้ชมดูตัวละครที่อยู่ในคลิปนะคะผู้ชายเสื้อดำกางเกงสีแดงเนี่ย
ยับเลย คือคนที่ถูกรุมทั้งตีทั้งต่อยทั้งเนี่ย ยับเละเทะไปหมด
คือมัน เนี่ยค่ะกระแทกกับพื้นอีก เนี่ยกระทืบหน้าอกอีก
มีตัวละครคุณผู้ชายนี้ใช่ไหมแล้วมีกลุ่มวัยรุ่นที่รุมทำร้ายเขา
แล้วก็คุณผู้ชมได้ยินเสียงผู้หญิงใช่ไหมคะผู้หญิงที่ท้วมหน่อยใส่เสื้อสีขาวนั่งอยู่บนเตียง
นี่คือตัวละครที่อยู่ในคลิปนี้นะคะเล่าก่อนผู้ชายที่ถูกรุมทำร้ายชื่อวัชรพงศ์อายุยี่สิบสี่ปี
เขาบอกว่าเขาถูกกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยทำร้ายแล้วก็บังคับให้กราบเท้าผู้หญิงเสื้อขาวที่นั่งอยู่ในนั้น
ที่นั่งอยู่บนเตียงในหอพักแห่งหนึ่งในตำบลรังสิตอำเภอธัญบุรี
แล้วก็มีการใช้กล้องมือถือถ่ายคลิปเอาไว้แล้วไปแชร์ในเฟซบุ๊ก
นายวัชรพงศ์คนนี้หลังจากที่สะบักสบอมไปแล้ว
แล้วก็เริ่มจะตั้งสติอะไรยังไงได้ดีขึ้นได้เนี่ยนะคะ

เขาก็ไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสพธัญบุรี
ดำเนินคดีกับกลุ่มวัยรุ่นที่มารุมทำร้ายเขา
ซึ่งก็คือกลุ่มเพื่อนของผู้หญิงในคลิปนั่นแหละค่ะ
นามสมมุติขอเรียกว่านางสาวเอนะคะผู้หญิงอายุสามสิบหกปีแล้ว
นายวัชรพงศ์บอกว่ารู้จักกับนางสาวเอเนี่ย
วันผ่านเฟซบุ๊กรู้จักกันแค่สามวัน
คางแตกเลยค่ะไปมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน
ทีนี้หลายคนก็อาจจะงงว่าเอ้าก็มีความสัมพันธ์กันแล้ว

อ่าฝ่ายผู้หญิงก็เดินทางมาลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานเหมือนกัน
สพธัญบุรีนี่แหละเธอบอกว่าเธอถูกนายวัชรพงศ์คนนี้
ข่มขู่บังคับให้พาไปที่ห้อง
เธอเลยต้องออกอุบายขอตัวเข้าห้องน้ำ
แล้วก็แอบโทรศัพท์ให้เพื่อนมาช่วยเหลือ
แล้วเหตุการณ์ก็เป็นไปตามคลิปนี่แหละค่ะ

ทีนี้สิบเอ็ดโมงที่ผ่านมานะคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสพธัญบุรีก็เลยติดต่อนายวัชรพงศ์เนี่ย
ตอนนี้ก็อย่างที่บอกคางแตกแล้วก็เขาบอกคอเขาเจ็บ
คือหันคอหันหัวลำบาก

ก็ซัดเข้าไปไม่รู้กี่ทีอะค่ะ
เออก็เรียกนายวัชรพงศ์ให้มาชี้ตัวผู้ก่อเหตุนะคะ
ซึ่งพี่สาวนายวัชรพงศ์ก็ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวว่า

ส่วนอีกสองคนชี้ภาพบุคคลตามภาพถ่ายที่ปรากฏในคลิปไปแล้วค่ะ
ด้านพันธุ์ตำรวจโทภูมิเรศอินคงสารวัตรสอบสวนสพธัญบุรี

เจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการเรียกตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี
แล้วสี่รายฐานความฐานร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นให้ได้รับบาดเจ็บ
ส่วนบุคคลในคลิปที่เหลืออยู่ระหว่างประสานตัวมาดำเนินคดีค่ะ